กลับมาในเช้าข่าวชัดโซเชียลช่วงนี้นะคะ
มาดูสถานการณ์ในต่างประเทศกับคุณอรัชพรเลยค่ะ

ผู้นำหลายประเทศนี่นั่งไม่ติดเก้าอี้เลย
หลังจากที่เมื่อวานช่วงเช้าค่ะ
เกาหลีเหนือมีการทดสอบ
เขาบอกว่าเป็นการยิงดาวเทียม
เป็นการปล่อยจรวดดาวเทียมขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ

แต่จากคำยืนยันของเกาหลีใต้ก็ดีญี่ปุ่นก็ดี
พูดเลยว่านี่คือการทดสอบขีปนาวุฒิพิสัยไกลค่ะ
เรื่องนี้ร้อนถึงสหรัฐอเมริกาถึงจีนถึงรัสเซีย

เรื่องของคณะมนตรีความมั่นคงยูเอ็น
ตอนนี้ออกมาประนามเกาหลีเหนืออย่างรุนแรงแล้วนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าจะต้องมีมาตรการที่เด็ดขาดและรุนแรงตามมาอีกแน่นอนค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
เพิ่งจะเสร็จสิ้นการประชุมฉุกเฉินที่นครนิวยอร์กของสหรัฐ
ก็มีมติประนามกรณีที่เกาหลีเหนือยิงจรวดบรรทุกดาวเทียมอย่างรุนแรงนะคะ
โดยเอกอัครราชทูตเวเนซูเอล่าซึ่งเป็นประธานหมุนเวียนคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น

คณะมนตรีความมั่นคงจะมีมาตรการตอบโต้ตามมาอีกอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เอกอัครราชทูตสหรัฐก็ออกมาเรียกร้องด้วยนะคะ
บอกว่าสหรัฐจะต้องแน่ใจว่าคณะมนตรีความมั่นคงของ ยู เอ็น
จะต้องมีมาตรการรุนแรงตามมาในการที่จะตอบโต้การกระทำของเกาหลีเหนือในครั้งนี้ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ถ้าทำตามเวลาไทยเนี่ยแปดโมงครึ่ง
ส่วนเวลาที่เกาหลีเหนือคือเก้าโมงครึ่ง
เกาหลีเหนือนะคะส่งจรวดบรรทุกดาวเทียมกวางเมียงซองโฟร์ขึ้นสำรวจโลกขึ้นสู่วงโคจร
แต่อย่างที่บอกว่าเกาหลีใต้เขาตรวจสอบแล้วญี่ปุ่นเขาตรวจสอบแล้ว
เขายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันคือมิสไซด์
มันคือขีปนาวุฒิพิสัยไกลค่ะ
ประเทศไม่พอใจมากนะคะ
แม้กระทั่งจีนที่ก็ดูท่าจะเป็นพันธมิตรอันดีหรือว่ารัสเซียเอง
ก็ยังมีการออกมาตำหนิแล้วเรียกทูตของเกาหลีเหนือไปพูดคุยด้วย
ประเทศออกมาบอกเลยว่าสิ่งที่เกาหลีเหนือทำถือเป็นการยั่วยุ
และทำให้คาบสมุทรเกาหลีเหนือนั้นสุ่มเสี่ยงต่อการเผชิญหน้านำไปสู่ความไม่สงบสุขค่ะ
ซึ่งถ้าดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านผ่านมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
นับตั้งแต่ตอนที่เกาหลีเหนือเริ่มทดสอบขีปนาวุธครั้งแรกเมื่อเกือบสิบปีก่อน
ซึ่งมาตรการคว่ำบาดนี้ก็มีทั้งการระงับการซื้อขายอาวุธ
ห้ามการเดินทางแล้วก็ห้ามการซื้อขายสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะ
ซึ่งตั้งใจว่ามาตรการเหล่านี้น่าจะกระทบต่อบรรดาคนรวย
แล้วก็ชนชั้นนำผู้นำในเกาหลีเหนือโดยตรง
แต่ปรากฏว่าถึงแม้จะคว่ำบาดกันแรงแล้ว
เกาหลีเหนือเองไม่เคยลดละความพยายามในการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์
ระเบิดไฮโดรเจนหรือว่าขีปนาวุธเหล่านี้เลยนะคะ
บอกว่าอยากที่จะให้มีมาตรการที่แข็งกล้าวกว่านี้
ล่าสุดก็เดินทางไปที่จีนเดินทางมาเอเชีย
เพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายร่วมกันกดดัน
ก็เป็นฝ่ายคัดค้านมาตลอด
เพราะรัฐบาลจีนบอกว่าถ้ายิ่งกดดันเกาหลีเหนือมากกว่านี้
ดำเนินการมาตรการแข็งกล้าวมากกว่านี้
ก็จะทำให้ระบอบการปกครองในเกาหลีเหนือล่มสลาย
ซึ่งจะนำไปสู่ความไร้เสถียรภาพ
แล้วก็จะมีปัญหาตามมามากมาย
สำคัญที่สุดก็คือปัญหาชาวเกาหลีเหนือ
ที่จะอบพยพหนีข้ามพรมแดนทะลักเข้ามาในจีนนั่นเองค่ะ